ในวันที่ แปด ถึง สิบ ตุลาคมนี้นะครับ
ไทยก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสุดยอด
เพื่อให้ผู้นำ สามสิบสี่ ประเทศสมาชิก
ได้หารือถึงความร่วมมือในการพัฒนาต่าง
ซึ่งการพัฒนาที่ยั่งยืนก็สอดคล้องกับเป้าหมาย
ในช่วง สิบห้า ปีนี้ของสหประชาชาติ
และก็นับเป็นความท้าทายสำคัญของกรอบความร่วมมือเอเชีย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ผู้นำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ สมาชิกสหประชาชาติ
รับรองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน

ครอบคลุมตั้งแต่การขจัดความยากจน

ส่งเสริมโอกาสในการเรียนรู้
สร้างความเท่าเทียมทางเพศ
รับมือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
อนุรักษ์จัดการทรัพยากรเพื่อนำมาใช้อย่างคุ้มค่า
ไปจนถึงการส่งเสริมสันติภาพ
และการเข้าถึงระบบยุติธรรมอย่างเท่าเทียม
เป็นวาระในการพัฒนาในอีก สิบห้า ปี

ขณะที่วันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคมนี้
ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชีย
ซึ่งมีสมาชิก สามสิบสี่ ประเทศทั่วเอเชีย
หารือในการผลักดันความร่วมมือ

วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรม
การศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ความมั่นคงทางอาหาร พลังงานและน้ำ
วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
และการส่งเสริมแนวทางสู่การพัฒนาที่ทั่วถึงและยั่งยืน
โดยอาศัยความร่วมมือทั้งจากรัฐบาล
ภาคเอกชน และประชาชน
ระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม
โดยในเสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารณิเทศ
กระทรวงการต่างประเทศมองว่า
คือการส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อดคล้องกับวาระการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ
ในกรอบความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน
โดยประเทศไทยก็จะ เสนอแนวทาง ที่จะให้รัฐสมาชิก
นำไปพิจารณาใช้ในการพัฒนายั่งยืน
ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จะนำในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่จะบรรลุตามเป้าหมายของการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน
ตามที่สหประชาชาติได้ระบุไว้ครับ
อธิบดีกรมสารนิเทศยังระบุว่า
มั่งคั่ง และเสถียรภาพของเอเชีย
เพื่อให้เอเชียใช้ความหลากหลายเป็นจุดแข็ง

และสร้างความสมดุลให้กับเศรษฐกิจโลกมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะการสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจ
และความเชื่อมโยงในทวีปเอเชียด้วยกัน
เพื่อนำไปสู่การเป็นประชาคมเอเชียในปี สองพัน